ครับผม ขอบคุณครับทุกท่านครับ ตอนนี้เวลาผ่านไป
ผมเจอกับทุกๆท่านไปเมื่อตอนประมาณทักทุ่มสี่สิบห้านาที ตอนนี้เกือบๆจะสามทุ่มแล้วนะครับ
ตอนนี้ระยะเวลานับตั้งแต่ปิดหีบเวลาล่วงมาเกือบ สี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ
และข้อมูลตอนนี้เป็นข้อมูลคะแนนจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตครับ ซึ่งทยอยนับคะแนนไปได้แล้วประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ผมยังคงยืนอยู่ที่หน้าตึกสตูดิโอไทยรัฐทีวีครับ และแผนที่ประเทศไทยเราจำลองขึ้นไว้บนตึกของเราครับ
เพื่อรายงานผลคะแนนการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างไม่เป็นทางการ ภาพรวมของทั้งประเทศครับคุณผู้ชมครับ
สสแบบแบ่งเขตนะฮะเจาะลงไปดูครับลองดูนะฮะคะแนนตอนนี้ตอนนี้เนี่ย
คะแนนจากกกตอย่างไม่เป็นทางการนะครับสสแบ่งเขต สี่ร้อย เขตในการเลือกตั้งปีนี้ครับ
เพื่อไทยครับ ตอนนี้เนี่ยได้ประมาณร้อยที่นั่ง ตามมาด้วยก้าวไกลครับ
เก้าสิบห้า ที่นั่ง ดูจากซ้ายไล่ไปขวานะครับ ถัดมาครับ
แถวที่สองด้านซ้ายคือภูมิใจไทย ห้าสิบเก้า ที่นั่ง ด้านขวาขยับไปคือพลังประชารัฐพปชร สามสิบหก ที่นั่ง
รวมไทยสร้างชาติ ยี่สิบหก ที่นั่ง ประชาธิปัตย์ สิบเก้า ที่นั่ง
ในขณะที่ สอง พรรคด้านล่างนะครับก็คือชาติไทยพัฒนาของคุณวราวุฒิศิลปะอาชา
แปด ที่นั่ง แล้วก็ไทยสร้างไทยครับ ห้า ที่นั่งของคุณหญิงหน่อยนะครับ
และอื่นๆอีก สิบ ที่นั่ง ตอนนี้คะแนนยังคงทยอยนับอย่างต่อเนื่องครับ
เปลี่ยนแผนที่ประเทศไทยเป็นพื้นที่ของภาคเหนือครับ ไปดูพื้นที่ตอนบนของประเทศก่อนครับ
สิบหก จังหวัดภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือเนี่ยมีจำนวนสสแบ่งเขตได้ทั้งหมด
หกสิบแปด คนด้วยกัน เพื่อไทยตอนนี้นำมาอันดับหนึ่งเลยครับ
ยี่สิบสอง คน ตามมาด้วยก้าวไกลนะครับ สิบเจ็ด คน
พปชรครับ สิบห้า คน ในขณะที่ภูมิใจไทยนั้น หก คนฮะ
รวมไทยสร้างชาติ สาม คนประชาธิปัตย์ตอนนี้ เบื้องต้นนะครับ
น่าจะได้ขั้นต่ำเนี่ยประมาณหนึ่งคนครับ นี่คือพื้นที่ภาคเหนือ
เปลี่ยนจากภาคเหนือเป็นอีสานครับ จากเหนือเราจะเปลี่ยนเป็นอีสาน
คุณผู้ชมได้ดูนะครับว่าตอนนี้โซนอีสานซึ่งเดิมเนี่ย
ปีหกสอง เพื่อไทยเขาปักหมุดภาคอีสาน ยี่สิบ จังหวัด
ครั้งนั้นได้ถึง แปดสิบสี่ เก้าอี้ รอบนี้ครับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการครับ
เพื่อไทยตอนนี้น่าจะได้ไปประมาณสัก หกสิบห้า เก้าอี้นะครับ และนอกจากนี้ก็จะมีภูมิใจไทยครับ
ซึ่งก็เป็นคนที่เคยคว้าพื้นที่ในส่วนของภาคอีสานได้เช่นเดียวกัน
รองจากเพื่อไทยในครั้งก่อนก็คือภูมิใจไทย ครั้ง หกสอง เขาได้ไป สิบหก
รอบนี้เบื้องต้น ยี่สิบเจ็ด ครับ แล้วก็มีพลังประชารัฐ แล้วก็มีก้าวไกล
ตอนนี้กำลังไล่ตามกันมานะครับผมขอเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันคุณผู้ชมครับ
ในส่วนภาคอื่นครับ มีภาคใต้ มีภาคกลาง และกรุงเทพมหานคร
เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาเจอกับทุกท่านพร้อมกับอัปเดตคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ
โดยกรกตเพิ่มเติมส่วนตอนนี้กลับไปติดตามความเคลื่อนไหวเพิ่มเติม
ในสตูดิโอครับ เชิญครับทุกท่านครับ